เริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะบอกเลยว่าช่วงนี้ใกล้กับฤดูนี้แล้วหลายคนใช้เป็นฤดูฤดูของการเก
คนในวงการบันเทิงก็ต้องไปลุ้นกับเขาเหมือนกันนะคะ

เจ้าตัววันก่อนมาโปรโมทซีรีส์เรื่องล่าสุด
ที่เขาจะมีการคัดเลือกฐานกองเกินเข้ากองประจำการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ
เจ้าตัวบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่รู้การติดตามข่าวกันมา
เนี่ยมีการผ่อนผันมาตลอดเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
ติดทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนปริญญาโทด้วยนะคะ
ส่วนปีนี้เนี่ยใกล้จะถึงวันที่ต้องเข้าเกณฑ์ทหารแล้วค่ะ
ในวันศุกร์ที่เก้าเมษายนนี้นะคะเจ้าตัวบอกเลยว่า
เดี๋ยวตัดสินใจหน้างานอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน

หรือจะสมัครใจรับใช้ชาติไปเลยนะคะ
พอเรื่องรับใช้ชาติก็ต้องถามสิคนใกล้ตัว

วีวิโอเล็ตเนี่ยจะว่ายังไงบ้าง
รวมไปถึงประเด็นที่หลายคนติดตามก็คือ
เรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับเก้า

ทะเบียนรถของนักแสดงหนุ่มเนี่ย

ก็ถ้าจับแล้วก็โดนใบแดงก็จะเป็นหนึ่งปีครับ
ส่วนถ้าสมัครเลยก็เป็นหกเดือนครับ

แต่เขาก็เข้าใจคือเขารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้เรียนรอดอร์ฮะ

คือถ้าไปดูแล้วก็ได้เลขอะไรมา

เดี๋ยวเก้าเมษายนนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ
แต่ว่าส่วนเรื่องตัวเลขถ้าจะจับได้เลขอะไรเนี่ย